ฟังแล้วรู้สึกนึกถึงอากาศเย็นๆ อากาศ หนาวๆนะคะ ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วจริงๆค่ะครับ
ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางตอนบนนะคะแล้วก็คาดการณ์กันว่าปีนี้เนี่ย
อากาศจะเย็นกว่าช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาด้วย
ติดตามรายละเอียดในจับตาเตือนภัยจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีหลายคนรายงาน
สภาพอากาศผ่านเข้ามาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าเช้าวันนี้อากาศเย็นสบายเหลือเกิน และมีการคาดการณ์นะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆลมเย็นๆแบบ

ซึ่งในปีนี้จากการคาดการณ์

เมืองไทยของเรานั้นจะหนาวกว่าในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ
โดยช่วงเรียกเวลาที่จะหนาวเย็นที่สุด
ก็คือช่วงเดือนธันวาคมต่อเนื่องเดือนมกราคม
โดยเพราะว่าอุณหภูมิภาพรวมทั่วประเทศไทย

อุณหภูมิพื้นราบอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ
และพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะหนาวเย็นที่สุด

อุณหภูมิพื้นราบจะอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ด องศาเซลเซียสครับ

เปรียบเทียบแล้วก็จะหนาวเย็นเหมือนกับปีที่แล้ว
อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
นี่คือความหนาวเย็นที่เราจะได้เจอกันในปีนี้
จากการคาดการณ์จากกรมบุตุนิยมวิทยานะครับ

ซึ่งเป็นบริเวณที่อากาศจมตัวนะครับกดกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวบนท้องฟ้า
ต่ำลงมาอยู่ข้างล่างกลายเป็นหมอกที่เราได้เห็นกันในยามเช้า
ดังนั้นลักษณะแบบนี้จึงทำให้ช่วงกลางวันนั้น

บริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้คือตัวเลขความกดอากาศนะครับ
ตัวเลขมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่กำลังก็จะแรงมากขึ้นเท่านั้น

สังเกตว่าตัวเลข ยี่สิบ นั้น ขณะนี้เนี่ยนะครับมีการแผ่ลงมา
กลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศเวียดนามแล้วก็สปปลาว
จะเป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้
หลังจากนั้นจะค่อยอ่อนกำลังถอยร่น
กลับไปอยู่บริเวณทางตอนกลางของประเทศจีน
หลังจากนี้มีการคาดการณ์ว่าจะแผลลงมาอีกครั้งหนึ่ง

กลุ่มบริเวณทางตอนบนของเวียดนามแล้วก็สปปลาว
ในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับและการแผลลงมาในรอบที่สองนี้
การว่าจะแรงกว่าครั้งนี้แล้วก็จะอยู่นานกว่าครั้งนี้

ตอนนี้กำลังก่อตัวขึ้นในบริเวณทะเลจีนใต้
คาดการณ์ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้เอง
จะมีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์ฝนในเมืองไทยของเรานะครับ

แล้วก็มีการดูดเอากลุ่มฝนดูดเอากลุ่มความชื้น
ก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆหนาตาบริเวณดังกล่าวนะครับ
ดังนั้นในระยะนี้จากการพัฒนาของหย่อมความกดอากาศต่ำ
กล่าวนี้เองจึงมีการดูดเอากลุ่มฝนรอบ
อยู่ในบริเวณพื้นที่อ่าวไทยเองพื้นที่ภาคตะวันออกเอง

เข้าสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำหย่อมนี้
จึงทำให้ในระยะวันสองวันนี้ฝนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทย
ก็จะซาลงกว่าช่วงก่อนหน้านี้แต่ว่าน่าจับตามอง
เพราะว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีทิศทางมุ่งหน้าเข้าสู่
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ของประเทศไทยในช่วงสุดสัปดาห์นี้
นี้นะครับพบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการฟอร์มตัวในบริเวณทะเลจีนใต้

ถานการณ์ฟ้าฝนในเมืองไทยของเราในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปในบริเวณดังกล่าว

เพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
สุดสัปดาห์นี้ต้องตรวจสอบสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ